มาครับ
ได้มาพบเธอจึงรู้ว่าเจอคำตอ
เปิดใจได้เลยว่าชอบตั้งแต่วันแรกพบกัน
เคยอยู่คนเดียวขับเคี่ยวชีวิตสู้
งานคำถามทำเพื่อใครกันวันนี้สวรรค์ให้เธอเฉลย
ดังคนคุ้นเคยใช่เลยที่ใจเฝ้าคอย
เธอเป็นเหมือนแสงหิ่งห้อย มาส่องใจที่เฉยเมย
ให้มองเห็นทางเดินห่างความเหงาคุ้นเคย
ทางใจที่ใครผ่านเลยจะลงเอยถ้าเธอมาเริ่ม
เติมความสุขลงในช่องว่าง ห้องนอนอ้างว้าง
หากมีผู้มาช่วยเติมมีเธอเคียงคู่แม้นดูทีวีเครื่องเดิม
ไม่ต้องปรับแสงเงาเพิ่มก็เติมสุขได้เสมอ
ได้มาพบเธอจึงรู้ว่าเจอคำตอบ
ถ้าเธอเผยใจว่าชอบ คงสอบผ่านความละเมอ
คนที่รอคอยอย่าให้หลุดลอยเมื่อเจอ
ใจร้างรอช่างคือเธอเสนอรักมาซ่อมแซม